ในช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่นะฮะนายกรัฐมนตรีนะครับประกาศว่าจะบังคับใช้กฎหมายนะครับทุกมาตรานะครับ
แล้วก็กลายเป็นว่านะครับประกาศวันที่สิบเก้าใช่ไหมครับนะครับ
แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่นะก็เริ่มโดน
ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า
เหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ไปอยู่เฉพาะ๑๑๒
แต่มีความผิดมาตราอื่นประกอบด้วย
และความผิดมาตราอื่นเนี่ยนะฮะมันถูกตั้งข้อหา
แล้วก็นะครับแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็มีกระบวนการดำเนินคดีไปแล้ว
แต่แล้วนะครับจู่เนี่ยนะฮะหยิบยกร้อยสิบสองขึ้นมา
คำถามที่มันคาขึ้นมาตอนนี้ก็คือว่า
ตกลงแล้วเนี่ยนะฮะการจะฟ้องหรือไม่ฟ้องมาตราร้อยสิบสองเนี่ย
มันขึ้นอยู่กับอะไร ถ้าหากว่ามันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของความผิด
มันก็ควรจะถูกฟ้องร้องตั้งแต่ต้นพร้อมไปกับความผิดในมาตราอื่น
เช่น๑๑๖หรืออะไรก็ว่าไปหรือพรบคอมอะไรก็ว่าไป
มีอะไร ที่จะทำให้ชะลอการฟ้องเอาไว้
แล้วจู่มันมีอะไรที่ถึงกับจะต้องทำให้ฟ้องร้องพร้อมกันถึงสิบเจ็ดคน
อันนี้มันเป็นโจทย์ใหญ่มากก็คือว่าตกลงแล้วหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยนะครับ
มันเป็นคล้ายกับว่ากฎหมายที่มันถูกควรจะถูกบังคับใช้ตาม
คล้ายกับว่าหลักการตามกฎหมายเมื่อองค์ประกอบความผิดครบ
เมื่ออะไรครบก็ตามแต่ก็ฟ้องกันไปแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่
จู่ใช่ไหมฮะพอคล้ายกับว่ามันเป็นจังหวะหนึ่งก็หยิบขึ้นมาใช้
อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่อันหนึ่งที่มันคล้ายย้อนกลับไปเลยก็คือว่า
เหตุใดในตอนนั้นเนี่ยนะฮะคอรกรร้อยสิบสองถึงเกิดขึ้น
ก็เพราะพบว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยด้วยความที่ในปัญหาตั้งแต่ตัวบทเนาะ
เป็นตั้งแต่ปัญหาของวิธีการบังคับใช้เนี่ยมันกลายเป็นเครื่องมือทางการเมือง
ให้ของกลุ่มคนนะโดยอาจจะอ้างในส่วนของความภักดี
หรืออะไรก็ตามแต่หรือแม้กระทั่งไม่อ้างก็ตามแต่นะครับ
นี่อาจจะเป็นเหตุผลข้อหนึ่งจากนั้นที่เราทำคอรกอร้อยสิบสองที่ว่านะฮะ
ขึ้นมาที่แก้เจ็ดข้อก็คือดึงเอาหนึ่งร้อยสิบสองออกไปจากหมวดความมั่นคงแล้วก็ตั้งหมวดขึ้นมาใหม่ว่าด้วยเกียรติอะไรก็ไปเพื่อที่จะแยกออกมาต่างหากเลยครับ เรียนเรียนขออนุญาตนิดเดียวค่ะอาจารย์เพราะว่าเดี๋ยวจะลองหยิบอันนั้นอะลองมาถามดูว่าข้อที่เคยยืนยันตั้งแต่ปีห้า
ที่เสนอแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองยังอยู่นะคะ
แต่เสนอแก้ไขภายในเนี่ยคือยังเป็นแบบนั้นอยู่ไหม
จริงแล้วคุณหมอตุ๋นตั้งข้อสังเกตด้วยไหมคะ
ว่าเรื่องของการประกาศหรือการแถลงการของนายก

ก่อนก่อนจะตอบคำถามนี้ต้องบอกว่า
เลิกพูดสักทีครับว่าการใช้ร้อย
นี่คือเครื่องมือทางการเมือง คนที่ไปฟ้องอย่างผมเนี่ยไม่ใช่นักการเมือง
คนที่ถูกฟ้องก็ไม่ใช่นักการเมืองเพราะฉะนั้นเลิกพูดสักทีครับ
มันคือการทำผิดกฎหมายและละเมิดองค์พระมหากษัตริย์
นี่คือประเด็นสำคัญของมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อาจารย์พูดถึง ข้อเรียกร้องสิบข้อวันที่สิบสิงหาเนี่ยนะครับ
อาจารย์ก็คือคนหนึ่ง ที่ลงนามสนับสนุนนักเรียน นะครับนิสิตนักศึกษาในวันนั้น
ว่าการการเรียกร้องสิบข้อเนี่ยไม่ผิด
อาจารย์อ้างถึงมาตราสิบเก้า ที่ว่า ข้อหนึ่งเนี่ย
คนเราเนี่ยไม่ไม่สามารถที่จะบังคับกันว่าให้เชื่อหรือไม่เชื่ออะไรได้
เหมือนคนที่ถามถามธนทรที่กระทู้อะนะ
บอกว่าคุณรักสถาบันหรือเปล่าธนทรไม่ตอบ

รักหรือไม่รักสถาบันเนี่ยไม่มีใครบังคับใครได้
ข้อสองบอกว่าให้ให้สามารถแสดงออกได้อย่างอิสระ นะครับ

ผมเรียกร้องให้อาจารย์ร้อยยี่สิบยี่สิบกว่าท่านรวมทั้งอาจารย์ด้วยไปอ่าน
ข้อสามเนี่ยเขาบอกเลยบอกว่าผู้ที่แสดงออกเนี่ยจะต้องมี
ที่จะต้องข้อสามวงเล็บหนึ่งนะครับ

ไม่ทำให้เกิดความไม่สงบในสังคม
ถ้าเกิดจะจะ ยกเว้นหรือห้ามเอาไว้เนี่ยให้ออกเป็นกฎหมาย
ซึ่งก็คือรัฐมนุนมาตราหก แล้วก็กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั่นเอง
ที่มันไม่มีมาห้าหกปีเนี่ยเพราะว่าบอก
พอช่วงช่วงนี้มีการชุมนุมแรกเนี่ยนะครับ
ตำรวจเองก็เกร็งเกร็งแต่ผมบอกแล้วบอกว่าการที่ฟ้องร้องใครเนี่ย
ผมเนี่ยไปฟ้องรุ้งไปฟ้องอานนท์ ไปฟ้องเพนกวิน
ตั้งแต่วันที่ประมาณยี่สิบกันยาถ้าผมจำเอ่อยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดกันยาเนี่ย
นี่วันที่เท่าไหร่แล้วครับ ยังไม่มีหมายจาก
ยังไม่มีหมายจากชนะสงครามไปเลยเพราะฉะนั้นที่นายกพูดเนี่ยนะครับ
หมายความว่าอะไรหมายว่าอย่าใช้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่ง
ซึ่งเกี่ยวข้องกับองค์พระมหากษัตริย์กลั่นแกล้งทางการเมือง
ผมบอกเลยบอกในในหมายที่ผมเขียนเนี่ยนะครับที่ผมไป ไปแจ้งความเนี่ย นะฮะ
ให้ร้องทุกข์ให้ดำเนินการกับสามท่านเนี่ยผมบอกเลยผมไม่มีอะไรกับสามท่านนี้
วันที่ผมไป เสวนาที่คณะอาจารย์เดือนก่อนก่อนสิบแปดกันสิบเก้ากันยาเนี่ย
ผมนั่งอยู่ข้างรุ้ง ผมบอกว่ารุ้งอ่านสิบข้อนี้ผมไม่เคยคิดที่จะไป
ไปร้องเรียนอะไรเขาแต่ผมก็บอกว่าถ้าเกิดคุณไปพูดบนเวทีเนี่ย
มันมีปัญหาแน่อาจารย์ปิยบุตรยังบอกอะไรผมโกหกหรือว่าไงบอกไม่ใช่
แต่ผมยืนยันว่าไม่มีการกลั่นแกล้งทางการเมืองเป็นเรื่องของการดำเนินการทำกฎหมาย
เพราะฉะนั้นการเรียกร้องให้ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลทั้งสิ้น
คุณจะต้องพิจารณาให้ดีว่าคุณจะพูด อะไรก็ตามเนี่ยนะฮะอย่าให้เข้าข่ายผิดกฎหมาย
ผมพูดวันนั้นในคณะอาจารย์เนี่ยผมบอกว่าถ้าเกิดจะพูดถึงสถาบันกษัตริย์
ให้พูดด้วยความเคารพถามว่าเคารพสถาบันกษัตริย์หรือเปล่าเปล่าครับ
เคารพประชาชน อะผมก็ประชาชน ผมพูดในนามประชาชนที่จงรักภักดีเนี่ยว่า
ประชาชนที่เขาจงรักภักดีทั้งชาติเขาได้ยินคุณพูด
ถ้าพูดที่มหาลัยธรรมศาสตร์ในห้องประชุมไม่เป็นไร
แต่ถ้าพูดบนเวทีเนี่ยประกาศกันทั้งประเทศเนี่ยคนรู้กันทั้งประเทศเนี่ย
ตรงนี้จะเป็นปัญหานะครับเพราะฉะนั้นการใช้การที่จะยกเลิกมาตราหนึ่งสอง
ผมว่ามันไม่ถูกต้องแต่ถ้าเกิดจะดำเนินคดีหรือว่าอะไรเนี่ย
ถ้าคนที่จะไม่ให้ถูกดำเนินคดีเนี่ยต้องพิจารณาให้ดี
กฎหมายมีไว้ยับยั้งคนนะครับว่าเราจะทำอะไรจะพูดอะไรมันผิดกฎหมายหรือเปล่า
เวลาที่เขาจะกระทำการใดๆเนี่ยจะได้ มันสมเหตุสมผลและไม่ผิดกฎหมายครับ